ก็ดีใจภูมิใจในฐานะที่เราเป็นนักแสดงด้วยค่ะ
แล้วก็มีคนเล็งเห็นก็ยิ่งดีใจมากค่ะ

แล้วก็พัฒนาในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
การเป็นนักแสดงของเรามันจะต้องดียิ่งขึ้นขึ้นไปอีกค่ะ

ไม่ใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ
ที่ที่หนังของเราได้ได้มีกลุ่ม ต่างประเทศได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็ดีใจดีใจกับยี่สิบใหม่มากๆ

ทุกท่านนะคะทุกทีม ทุกด้านเลย
ทุกคนตั้งใจมากไม่ว่าจะเป็นนักแสดงร่วมทุกคนนะคะ
แล้วก็ภูมิกับ ตัวค่ายเองอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน

แล้วเราเองก็เป็นส่วนร่วมและยิ่งดีใจ

ใหม่รู้สึกว่าแค่มีชื่อเข้าชิง
มันก็เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆแล้วค่ะ
มันก็ถือว่าถือว่าดีใจแล้วอะค่ะ
ยังนะคะยังไม่ได้แบบว่าพูดคุยกันว่าจะไปหรือเปล่า
แต่ที่แน่ๆคือหนังเราได้ไปแล้วแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ แต่เราแบบเวลาจะ
คือเอาจริงไม่ได้คาดหวังเรื่องตัวเงินหรือรายได้เลยนะคะ
เพราะว่าอย่างหนังเองก็ไปมาเลมาแล้ว

กัมพูชามาแล้วตัว ยี่สิบ ใหม่เองอะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป ในญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงไม่คาดหวังในเรื่องของตัวเลขหรือเงินใด
เพราะว่าสิ่งที่คาดหวังที่สุดคือ
คนที่เข้าไปดูแล้วเขามีความสุขออกมา
แล้วก็รู้สึกว่าเขาคุ้มค่ากับเงินที่ซื้อตัวไป

แฟนๆหนังต่างประเทศเยอะขึ้นไหมน้องใหม่หลังจากที่แบบ
ก็มีค่ะต้องขอบคุณที่ขอบคุณพี่มากเนี่ยแหละค่ะ

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแฟนคลับก็จากที่ชื่นชอบพี่มาก
ก็จะดูเรื่องต่อไปของเราหลายเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฟรีแลนซ์ก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยาวมาจนเรื่องล่าสุด
ก็แฟนคลับก็ยังยังคอยสนับสนุนอยู่ก็ขอบคุณมากค่ะ
เหมือนตอนนี้น้องใหม่ก็แบบเล่นบทที่หลากหลายมากขึ้น
ที่เราไม่เคยเห็นล่าสุดก็น้องไหมใช่ใช่
เป็นยังไงบ้าง เหมือนเราฉีกภาพ
เป็นไงคะ แล้วไงใครแคร์แล้วไงใครแคร์ไหมคะ
ก็มัน สนุกมากค่ะ คือสนุกมากคือ
เราบอกตัวเองไว้เสมอว่าถ้าเรา การเป็นนักแสดงได้ทำอะไรที่มันทำให้เรามีสีสันในการพัฒนาตัวเอง
ก้าวผ่านขีดจำกัดของตัวเองไปได้
คงไม่มีโอกาสได้แสดงบทอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งคนก็อาจจะรู้สึก ชื่นชอบแล้วก็ ตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ใหม่ได้ ได้พูดได้เต็มปากว่าใหม่ได้ ได้ทิ้งความเป็นใหม่ดาวิกาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย หลายคนมองว่าแบบเอ้ยนางเอกก็ต้อง keep look นางเอกใหม่เอง
ที่จริงแล้วใหม่คิดว่านางเอกคลิปลุกก็ดีนะคะ

ก็อยากจะทำอะไรให้ได้หลากหลายค่ะ
ซึ่งทั้งหมดที่ทำไปก็เพื่อคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ
แล้วก็เห็นใหม่เห็นเจนนี่แล้วรู้สึกตื่นเช้าขึ้นมามีเรื่องคุยกับเพื่อน

ซึ่งหมายว่าการที่เราได้ทำตรงนี้แล้วสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้คนอื่น
ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ง่าย
แล้วใหม่ก็ภูมิใจมากที่ใหม่ได้มีส่วนหนึ่งที่ได้ทำแบบนั้น

ใช่ค่ะหมายถึงบอกว่าต้องดูให้จบ
จริงแล้วมันแล้วมันมีจริงมันมี
จริงใช่จริงค่ะอยากให้เต้นให้ดูไหมคะ

พี่เติ้ลเองเหมือนกันว่าพี่เติ้ลเอาจริงเหรอขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ใหม่ไม่เหลืออะไรแล้วนะที่สร้างมาอะไรอย่างเงี้ยพี่เติ้ลบอกเอาเหอะเชื่อสิมันจะต้องดี
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วใหม่ก็ ก็รู้สึกว่าถ้าจะทำอะมันก็ไม่ถ้ากักมันก็ไม่สุด
ก็เลยเอาเต็มที่ละกันพี่เติ้ลอยากจะซูมตรงไหนพี่เติ้ลอยากจะให้ไหมทำอะไรก็บอก
สาวประเภทสองจะเยอะมาก
ช่วงนี้จะเข้ามาขอทำคลิปด้วย

ส่วนใหญ่จะบอกว่าชอบเรามากขึ้นไม่คิดว่าเราจะกล้าอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็ถือว่าได้ทำอะไรที่แปลกใหม่
แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะได้ลองทำอะไรแปลกใหม่ขึ้นไปเรื่อย
เพราะว่าการเป็นนักแสดงอะไรอย่างนี้ก็อยากจะทำให้ดีที่สุด
ใหม่คะเหมือนกับแบบมีรูปภาพหนึ่งที่แบบคนไปโฟกัสที่เราถ่ายคู่กับมาริโอ ไปืโฟกัส ผิดจุดนิดนึงอะไรอย่าง งี้เห็นว่ามือเราอยู่ตรงนั้นเออ อ มอื มค่ะ เมื่อกี้มือเมอเนาะ

ก็ตามพี่โอ้เลยค่ะไม่มีอะไร

สำหรับตัวเราคิดไหมว่าเออจะแบบ คนโฟกัสขนาด มีคน
จริงก็อยากให้โฟกัสหน้าดาวิกาบ้าง

มืออะไรอย่างนี้ไหม

คือให้ใหม่ระวังมือตัวเอง

คือที่จริงแล้วหนูว่ามันแล้วแต่คนโฟกัสอะไรอย่างนี้
แล้วแต่ว่าแล้วแต่มุมแล้วแต่คนจะมองตรงไหนแล้วแต่ว่า

พอเป็นข่าวอย่างนี้ได้มีการแบบไปพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยพี่โอ้

หนูจะไปคุยให้พี่เขาเขินทำไมล่ะคะ

แต่ว่าคือที่จริงแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะให้
ถือว่าข่าวนี้มันก็เป็นสีสัน แล้วกันมันก็ไม่มีอะไรใช่

ดาวิกาทำอีเวนต์

เออ มีอีเวนต์ไหนแบบ
เข้าใจพงเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่มีนะคะ

เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยออกอีเวนต์

นี่มองข้ามผ่านอะไรนั้นไปแล้วนะ

ก็แบบมองว่าอีเวนต์ก็ทำเงินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราถือว่าใหม่ใหม่

ถ่ายละครกับถ่ายโฆษณาค่ะ

ไม่ได้เสียดายโอกาสที่จะแบบเข้าอีเวนต์เข้ามา

เดี๋ยวค่อยกลับมาโกยอีเวนต์เขาถ่ายละครเสร็จก่อน พี่ใหม่หลังจากนี้ ก็ได้

ไม่ค่ะ
เพราะใหม่รู้สึกข่าวแบบนี้มีเยอะอะ
ข่าวแบบนี้มีเยอะดาวิชิลมากตอนนี้คือ

แล้วไงใครแคร์

ใครโยน
วันนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดาวิอาจจะไม่ได้ไปด้วยละมั้งเขายังไม่คุยนะ เขายัง แป๊บนึงกล้องมันเบลอ มันเบลอจริงๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง